ปฏิบัติการในการช่วยเหลือคุณป้าวัยหกสิบปีนะ
คุณป้าพลัดตกบ่อน้ำแคบแต่ลึกตั้งเจ็ดเมตร
คุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่อยนะครับ

จ้าจ้าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไปก่อน
อยค่อยค่อยไป ค่อยค่อยไป ค่อย โอเค

วิ่งไปวิ่งไป ป่านู้นป่านู้นป่านู้น ได้

จริงนะช่วงระยะเวลาในการที่กู้ภัยไปถึง
แล้วก็ช่วยคุณป้าใช้เวลาแค่สิบห้านาทีนะ
แต่คุณป้าตกลงไปในบ่อนี้เป็นชั่วโมงแล้ว

คือบ้านของคุณป้าเดินทางเข้าไปยากมาก
กู้ภัยต้องใช้เวลาในการเดินทางเข้าไป
พอไปถึงรีบปฏิบัติการทันทีแล้วก็พาคุณป้าขึ้นมาได้
คือคุณป้าปลอดภัยแต่มีอาการหนาวสั่นแล้วก็อ่อนเพลียนะครับ
ภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือคุณป้าวัยหกสิบปี
คุณป้าพลัดตกลงไปในบ่อน้ำกว้างแค่ประมาณหนึ่งเมตรเองคุณ
แต่ลึกเจ็ดเมตรนะฮะก็ต้องใช้รอกในการดึงตัวคุณป้าขึ้นมานะครับ
ช่วยเหลือได้สำเร็จปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลต่อไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้
คุณป้าที่ตกลงไปนะฮะในบ่อยังโชคดีนะคุณ
คือน้ำมันไม่ลึกมากคุณป้ายังสามารถที่จะยืนพ้นน้ำได้
แต่ก็ยืนแบบนั้นเป็นเวลาชั่วโมงกว่าก่อนที่รับการช่วยเหลือจากกู้ภัยนะครับ
จากการสอบถามจากญาติของคุณป้าให้ข้อมูลบอกว่าคุณป้าเนี่ย
สติไม่ค่อยสมประกอบในช่วงเกิดเหตุ
ญาติรู้ว่าคุณป้าหายไปตั้งแต่ห้าโมงเย็น
พากันออกตามหาก่อนจะพบว่าตกลงไปในบ่อน้ำ
แต่ไม่รู้ว่าตกลงไปได้ยังไง
คาดว่าสาเหตุที่ตกลงไปนะเพราะคุณป้าเนี่ยคือ
ชอบเดินเดินเต็ดเตรียไปทั่วหมู่บ้าน
พอมาถึงที่เกิดเหตุอาจจะชะโงกดูบ่อน้ำ
ก่อนจะพัดตกลงไปคุณความลึกตั้งเจ็ดเมตร
แต่ยังโชคดีคุณป้าปลอดภัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกโอ้โห
มาถึงก็ต้องรีบเลยในการทำงานนะครับ สิบห้า นาทีช่วยได้
แต่การเดินทางเข้าบ้านคุณป้ายากลำบากมากนะครับ